การเผาโอ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะเผาในเตาอุโมงค์ที่มีลักษณะก่ออิฐเป็นแนวยาวมีหลังคาโค้ง
เมื่อเรียงโอ่งไว้ด้านในแล้วก็จะเริ่มสุมหัวเตาก่อนด้วยการใช้ฟืนท่อนใหญ่เพื่อให้ความร้อนวิ่งไหลจากหัวเตาไปยังท้ายเตา
อุณหภูมิในเตาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส แล้วจึงทยอยใส่ฟืนตะเกียบตามช่องตาไฟ
การเผาจะใช้เวลาประมาณหนึ่งวันซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศถึงจะนำโอ่งออกจากเตาเผาได้ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย